คลิปภาพภาพนี้นะคะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ที่มีการแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครราชศรีมาภาพนี้ค่ะ
คือที่เขาไปโพสต์ในโซเชียลเพราะว่าอยากจะให้ช่วยตามหาให้หน่อย
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาเข้าห้องน้ำ
แล้ววางกระเป๋าลืมเอาไว้ในกระเป๋ามีเงินมีทรัพย์สินสองล้านนะคุณภาคภูมิ
เนี่ยค่ะแล้วเขาก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด
ว่ามีใครเห็นใครหยิบไปหรือเปล่ามันมีจริง
มีผู้หญิงใส่เสื้อสีชมพูอะค่ะเดินถือกระเป๋าออกมาจากห้องน้ำ
แล้วก็ส่งกระเป๋านี้ให้กับผู้ชายอีกคนใส่เสื้อสีฟ้าที่คาดว่ามาด้วยกัน

อยากจะตามหาตัวผู้หญิงเสื้อสีชมพูที่เอากระเป๋าออกมาจากห้องน้ำ
เพราะหายไปแล้วเนี่ยในกระเป๋ามีบัตรประชาชนมีหนังสือเดินทางมีที่อยู่ชัดเจน
ทำไมคุณไม่คืนทรัพย์สินเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ถ้าคุณเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีคุณเจอกระเป๋าแบบนี้คุณต้องคืนสิ
แล้วเขาบอกว่าไปแจ้งความเอาไว้เจ้าหน้าที่บอกว่าเห็นหน้าไม่ชัด
ว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันอาจจะเป็นคนต่างถิ่นไงคนนอกพื้นที่
เธอก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโซเชียล ใครเห็นใครเจอช่วยบอกหน่อย ครับ
เราส่งคุณตินะคะคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของกระเป๋านะคะนางสาวออนอุมาพาสกุล
เขาก็เล่าให้ฟังว่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนเธอกับหลานรวมแล้ว ห้า คน
กำลังเดินทางจากจังหวัดสมุทรปราการไปทำธุระที่จังหวัดสุรินทร์
เข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีกระเป๋าสะพายอยู่นะคะในนั้นเนี่ยมีเงินสดสองแสน
แหวนเพชรสามวงกำไรเพชรราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
ทองน้ำหนักสามบาทพระเลี่ยมทองอีกห้าองค์
โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องรวมมูลค่าประมาณสองล้านบาท
อยู่ในกระเป๋าใบนั้นน่ะ เยอะมากค่ะ โอ้เยอะนะ
แล้วก็มีสมุดบัญชีธนาคารมีเอกสารอะไรอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
เธอบอกว่าเธอวางเอาไว้ตรงชั้นวางในห้องน้ำ
เดินออกมาขึ้นรถแล้วก็ลืม

ขึ้นรถไปแล้วด้วยนะขับรถออกไปแล้วด้วยนะ
รีบโทรเข้าโทรศัพท์มือถือที่อยู่ในกระเป๋า
ปรากฏว่ามือถือถูกปิดไปแล้ว ครับ
เธอก็เลยรีบขับรถกลับมาดูไม่เจอกระเป๋าค่ะ
ก็เลยขอพนักงานว่าเปิดกล้องวงจรปิดดูให้หน่อย
ก็เลยเห็นเป็นภาพภาพนี้แหละคุณผู้ชม
ก็มีผู้หญิงเสื้อสีชมพูเอากระเป๋าออกมาส่งให้กับผู้ชาย

ผู้หญิงก็เดินไปหาสามีกับลูก

เขาเดินหายไปจากมุมที่กล้องวงจรปิดมันจับภาพเอาไว้ไม่ได้ค่ะ
แล้วเนี่ยผ่านมากี่วันแล้วล่ะแปดวันแล้วอะ

ทีนี้เธอก็เลยบอกว่ายังไงดีในนั้นมีของเต็มไปหมดเลย

มีเอกสารที่อยู่บอกไว้ชัดเจนนะคะ

ว่าเผื่อว่าพี่ก็เห็นคลิปนี้อย่างนี้ค่ะ
เหมือนกับสงสารเราเนอะอะไรอย่างนี้เราเหนื่อยเราอยากได้คืนอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าเจตนาของเขาตอนนี้เป็นยังไงครับในความคิดของเรา

เหมือนว่าพี่เขาจะไปฝากใครไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็เหมือนกับคนอื่นเขาไม่ให้มาต่อหรือเปล่าอย่างเงี้ยอันนี้คือความคิดของเรานะคะ
คือเราเรายังมองในแง่แบบบุคลิกพี่เขาอย่างนี้ครอบครัวพี่เขา
เหมือนครอบครัวพี่เขาสมบูรณ์อย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเราเจออย่างนี้เราก็จะถามเจ้าของเขาก่อน
ว่าคุณใช่คนเจ้าของกระเป๋าไหม
ว่าในกระเป๋าของคุณมีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่า
ก่อนที่คุณจะส่งให้กับอีกคนนึงไป
แต่นี่แต่นี่พี่เขาไม่ได้สอบถามเลยพี่เขาก็ส่งให้กับเพื่อนเขาไป
หรือว่าอาจจะเป็นคนรู้จักอาจจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางอย่างนี้ค่ะ
โหแต่ทรัพย์สินในกระเป๋ามันเยอะมากนะ สองล้านเนี่ยค่ะ ครับ
เธอก็ไปแจ้งความที่สพกลางดงแล้วนะคะ

พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นหน้าไม่ชัด
แล้วก็คาดว่าเป็นคนนอกพื้นที่ไม่ได้คนที่นั่น
ที่ออกมาจากห้องน้ำแล้วถือกระเป๋าเธอออกมาเนี่ย
เป็นข้าราชการอยู่ในอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น
แต่เจ้าของกระเป๋าเขาบอกว่าไม่ได้โทษพี่ผู้หญิงเสื้อสีชมพูซะทีเดียวนะ
แต่อยากจะให้มาให้ข้อมูลหน่อยว่าส่งกระเป๋าต่อไปให้ผู้ชายคนนั้น

ดูแล้วคดีนี้ไม่ง่ายนะ
เพราะว่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ต้องหาหลักฐานไปให้ตำรวจให้ชัดเจนด้วยว่า